โอ้โหคนนี้ก็กำลังดังเลยหมอฉลามนะคะ

ก็กรี๊ดการ์ดนะคะว่าโอ้ยทำไมนานทีจัดออกมาขนาดนั้นนะคะ
แย่งซีนพี่ซันนี่ไปเลยค่ะรวมไปถึงหน้าเหมือนทอยปฐมพงศ์ไหม

เขาบอกว่าหน้าคล้ายกันตาเล็กเหมือนกันไง
อะไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะ
เรื่องซิกแพคแล้วก็เรื่องหน้าเหมือนทอยนี่จริงเปล่าเนี่ย

ไม่อายเท่ากับโดนล้อขี้มูกนะครับผม
มีแต่คนทัก ดี เอ็ม มาในทั้ง ไอ จี ทวิตเตอร์

ขึ้นอยู่กับบทขึ้นอยู่กับคาแรคเตอร์ที่เราได้รับด้วย
ไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนสาย
แต่แบบบางครั้งเราก็แบบมีโมเมนต์ว่าอยากจะดูแลสุขภา

ตาตีอะตาเหมือนกันตาเล็กเหมือนกัน
กังวลไหมว่าแบบคนจะจำเขาได้มากกว่าเราหรืออะไรแบบนี้

รู้จักกันครับ
หนุ่มฮอตนะคะแบงค์ทิติ
นี่ก็ตั้งแต่เซ็นไฟล์เทนถอดเสื้อโชว์กันตลอดนี่

ไปฟังแบงค์ทิติเปิดใจเลยค่ะ
แฟนไม่ว่านะจ๊ะมีแฟนแล้วสวยด้วยจ้า
สาวอ้อนดูซิกแพคเยอะมากเลยเราว่าไงบ้างคะ?
เอ่อก็เอาไว้โชว์เวลาแบบ

ใช่ใช่ครับก็ไม่ได้ปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว รู้ว่ามาไทยรัฐแล้วโดนพี่แจ็คลวนลามเลยแต่งตัวแบบมิดชิด